ดูข่าวต่อไปนี้ก็คุณผู้ชมช่วยพิจารณาหน่อยว่ามัน

ก็เลยไปหามุมหลบเพื่อจะพักผ่อนเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นล้ม

ใช่แต่เพื่อนร่วมงานแอบไปถ่ายคลิป
และหาว่าน้องคนนี้หลับในขณะที่ทำงานอยู่

เอาไปฟ้องหัวหน้าแล้วหัวหน้าไล่ออกจากงาน

คำถามคือเฮ้ยทำไมผมจะเป็นลมทำไมถึงต้องไล่ผมออกจากงาน

แต่คนที่ถ่ายไปฟ้องเนี่ยไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าว่าน้องคนนี้เขาเป็นลม

น้องผู้ชายพยายามจะอธิบายกับคนที่ถ่ายที่เป็นผู้หญิง

เป็นคนถ่ายไปฟ้องหัวหน้าว่าเขาน่ะหลับ

แล้วเพื่อนร่วมงานที่ดีมันก็ต้องแบบถามกันหน่อยไหม
เป็นไรหรือเปล่าให้ช่วยไหม
ก็เหมือนที่น้องผู้ชายถามว่าทำไมพี่ไม่ปลุกผมล่ะพี่

อย่างเกิดคุณปุ้ยอยู่ดีเงียบไม่ได้อ่านข่าว

แล้วที่ฉันเห็นเอ้าเงียบไปก็ต้องถามกันก่อน

คือเขาแอบถ่ายคลิปแล้วไปฟ้องเลย
ไปฟ้องเลยถูกไล่ออกเลยคุณผู้ชม
จนน้องมารู้ทีหลังก็เลยตามไปถามว่ามัน
เป็นหน้าที่พี่เหรอที่พี่จะมาถ่ายรูปผม

นะครับนะฮะคือเป็นคลิปขณะที่ผู้เสียหาย
ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานเพราะถูกเพื่อนร่วมงานคนนี้
แอบถ่ายขณะที่เป็นลมไปฟ้องจนเกิดเรื่อง
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสองปีครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
เขาเป็นพนักงานขายของอยู่แผนกที่นอนของบริษัทแห่งหนึ่ง

แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเป็นลม
ก็เลยไปหาหลบมุมพักสายตาแป๊บหนึ่งเพราะจะเป็นลม
หลังจากนั้นหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว
จนรองผู้จัดการสาขามาปลุกแล้วบอกว่าไปเขียนใบเตือนด้วยนะ
หมายถึงว่าไปเตือนและให้รายงานทางหัวหน้างานต่อไป

จะถูกส่งกลับไปยังบริษัทต้นสังกัด
แต่เย็นวันนั้นบริษัทโทรมา

แล้วมารู้ความจริงที่หลังเหตุผลที่โดนไล่ออก
เพราะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง
ถ่ายคลิปถ่ายรูปไปฟ้องว่าเขาแอบหลับในหน้าที่

สมัครงานที่ไหนไม่มีคนรับเพราะเสียประวัติ
เพราะประวัติคือโดนไล่ออกเพราะหลับ

แต่ตำรวจบอกว่าอ้าวคุณจะแจ้งความ
คุณไปหาภาพที่เขาแอบถ่ายคุณมาสิ

เขาก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องแกล้งเขาแน่

เขาต้องการจะพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ตัวเอง
ให้ได้ว่าเขาไม่ได้หลับแต่เขาเป็นลมที่โดนแอบถ่ายไป
อันนี้เป็นคลิปที่เป็นเสียงเท่านั้น
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าความจริงแล้วเนี่ย
ภาพนั้นเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร
ก็สามารถชี้แจงได้ถ้าเกิดว่าได้หลักฐานเพิ่มเติมมา
แต่หัวหน้างานที่สูงขึ้นไปเนี่ยที่ได้รับรายงาน

ใช่ ไม่เท่ากับว่าเขาเสียอนาคตนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะปลอดเสียไง